ถึงเรื่องเจ๊หงพิษบูคุณผู้ชมฮะ โอ้ต้องย้อนไปตั้งแต่ปีหกสามพี่เบิร์ดพี่น้ำ แข็ง ค่ะ ใช่
ปีหกสามตอนนั้นคือเลี้ยงไว้เจ็ดตัวบนคอนโด อ่า แล้วทีเนี้ยมันก็ลงมากัดคนอื่นไง อาขังไว้ในบ้านในห้องเออ ในห้อง
อันนั้นปีหกสามมาหกสี่ทำอะไรมาปีหกสี่เนี่ยคุณผู้ชมมีทั้งขับรถที่มีซากสุนัขอะ
แล้วขับไปแล้วมันส่งกลิ่นเหม็น แต่ล่าสุดนี้คุณผู้ชมอันนี้นิติบุคคลของคอนโดเดิม ค่ะ
ที่เจ๊หงเคยไปอยู่อะเขาย้ายกลับเข้ามาไง ปรากฏว่าเจ๊หงเอาพระพุทธรูปเป็นปูนปั้นนะ เออ
ทุบหัวคุณแม่ตัวเองคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่นิติบุคคลเอามาให้ดูครับ
นี่ดูสิคือพระพุทธรูปปูนปั้นยังแตกขนาดนี้ หัวคน จะเหลือเหรอ แตกขนาดเนี้ยเออ
เจ๊หงเนี่ยมาอยู่คอนโดแห่งนี้อีกรอบหนึ่งเมื่อสักสามปีที่แล้วอันนี้นิติบุคคลเปิดเผยนะ
คุณแม่ของเจ๊หงเนี่ยอายุหกสิบแปดปีก็มาอยู่ด้วย ตอนที่กลับมาช่วงแรกๆไม่ได้ก่อเรื่องอะไรครับ
แต่เห็นว่าเจ๊หงเนี่ยเอาพิษบูมาเลี้ยงไว้ในห้องอีกตัวหนึ่งแต่ตัวนั้นก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรกับชาวบ้าน
จนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีเรื่องแล้วแต่ไม่ได้มาจากพิทบูนะมาจากเจ๊หงครับ
คือคุณแม่ของเจ๊หงที่อยู่กับเจ๊หงเนี่ยต่อว่าเจ๊หงเรื่องกินเหล้าแล้วก็เสพยาด้วย
เจ๊หงไม่พอใจเถียงแม่ แม่เนี่ยตบหน้าเจ๊หงไปฉาดหนึ่ง
ทำให้สุนัขที่เจ๊หงเลี้ยงไว้ไม่พอใจ จะกระโดดกัดคุณแม่
แม่ก็ตีสุนัขเจ๊หงจังหวะที่กำลังตีสุนัขอยู่ เจ๊หงเอารูปปั้นพระพุทธรูปยี่สิบนิ้วครับ
หลังจากนั้นคว่างพระพุทธรูปลงมาด้านล่างจนแตกละเอียดแบบนี้คุณผู้ชมนิติบุคคลเขาเก็บไว้
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันพาคุณแม่เจ๊หงเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลไปหาหมอ

ตอนนี้เจ๊หงก็ยังอยู่คอนโดชั้นเก้า
เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมเนี่ยอาคารนี้
ส่วนแม่เจ๊หงเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาล

คุณแม่ก็กลัวนะจะโดนเจ๊หงทำร้ายอีก
ต้องการให้ทางพมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อความปลอดภัยของตัวแม่เองไม่ใช่ว่าจะจับแม่กับลูกแยกไม่ใช่ เพราะเราสงสารแม่แม่เป็นอย่างนั้นน่ะ ส่วนนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปครับ
พยายามจะไปถามกับเจ๊หงว่าทำไมไปทำร้ายแม่ล่ะ
แต่ว่าลูกบ้านกับนิติบุคคลคอนโดเนี่ยห้ามไว้นักข่าว

กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยครับเพราะว่า
ประตูห้องเจ๊หงเนี่ยเปิดอยู่

แล้วเจ้าพิษบูตัวนั้นที่เจ๊หงเลี้ยงไว้

เบื้องต้นทีมข่าวก็เลยแจ้งเรื่องไปยัง
รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
ซึ่งทางรองประหลัดพมบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่
ลงพื้นที่มาตรวจสอบโดยเร็วที่สุดเลยครับ
นี่กลายเป็นว่าแม่เจ๊หงก็กลัวอันตราย
คนในคอนโดก็กลัวอันตราย นักข่าวเองก็กลัวเหมือนกันนะฮะ อืม